หลักฐานมาจากชาวบ้านให้เห็นกันจัดอีกแล้วนะครับ
ค่ะเขามาจอดรถอะไรกันเยอะแยะเหรอคะที่กลางสวนปาล์มน้ำมันแห่งนี้
เดี๋ยวจะพาไปดูทำอะไรกันล่ะ ครับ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
นี่รถคนนี้ค่ะเขาถ่ายคลิปเอาไว้ตอนระหว่างขับเข้าไป ลองดูขับเข้าไปตรงนี้เป็นสวนปาล์มเอกชนอยู่ที่บ้านเขาขาวหมู่สี่ตำบลเขาครามที่อำเภอเมืองกระบี่เนี่ยแหละค่ะด้านหน้านะอุ้ยมีคนเฝ้าทางด้วยนะคอยเปิดประตูรั้วปิดประตูรั้วให้จ้าแล้วด้านในค่ะเดี๋ยวไปดูค่ะว่าโอ้โห ในี่ฮะครับ ขับเข้าไปลึกเหมือนกันนะคุณ นะ เออ ช่ ลึกลึกพอสมควร ค่ะถนนจะแคบๆแบบนี้ค่ะเพราะมันเป็นสวนปาล์มนะคะแล้ว

เพราะเขามีแม่ค้าเนี่ยมาตั้งโต๊ะขายอาหารและเครื่องดื่ม ค่ะ ค่ะพร้อมเลยค่ะก็เรียกได้ว่าเปิดให้เล่นแบบไม่สนใจกฎหมายเย้ยกฎหมายกันเลยทีเดียวบ่อนนี้เนี่ยน่าจะมีการลักลอบเล่นบ่อยแล้วนะคะก็ย้ายไปเรื่อยๆนั่นแหละอย่างที่คุณบอกแหละว่าเป็นบ่อนวิ่งเนี่ยก่อนหน้านี้ต้นเดือนที่ผ่านมาก็นั่นแหละค่ะมีคลิปบ่อนการพนันในสวนปาล์มเหมือนกันอันนี้ก็ตำบลเขาคราม แหโอ้ โหมีบริการพร้อม ครับ มก็อย่างที่บอกตอนนี้เดี๋ยวต้องรอดูทางฝ่ายปกครองของอำเภอเมืองกระบี่เขาเข้าไปตรวจสอบแต่ครั้งนั้นเขาไปตรวจสอบมาแล้วเขาไม่พบต้องมารอ

เจอคนอยู่ข้างในเหมือนกันก็คิดว่า น่าจะออกไปทำงานหมดอะเช้าวันนี้ค่ะทีนี้คุยกับทางปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงนะก็ บอกว่าไปตรวจวันนี้ ไม่เจอหรอกการลักลอบเล่นการพนันเนี่ยคงเป็นบ่อนวิ่งแหละ นักพนันเขาก็จะเปลี่ยนที่เล่นไปเรื่อยๆแต่หลังจากนี้นะจะมีการตรวจสอบว่าใครรู้เห็นใครเกี่ยวข้องบ้าง รู้ไหมตำรวจเองฝ่ายปอา ครับ เออๆอะฮะครับ อือฮึ กครองเองเขาไม่ได้ละเล